และเนื่องในวันที่ สิบสอง สิงหาคมวันแม่แห่งชาตินะคะ
จะพาไปชมความรู้สึกเรื่องราว
ของคุณแม่ของนักฟุตบอลทีมชาติไทยชื่อดังนะคะ

ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกชาย

ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทค่ะ
นั้นคนก็มาพูดว่าเฮ้ย ตัวเล็ก ไงก็ไม่ติดหรอก
เขาพูดอยู่อย่างนี้จนเข้าหูเราลูกก็รู้อะไรอย่างนี้
เราก็มีความรู้สึกว่า เราจะมีวันนั้นไหม
เราจะมีวันนั้นไหมก็ได้แต่นึกในใจอะนะ
แล้วพอมาถึงวันนั้นจริงมันมี
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าร้องไห้อะ

เส้นทางกว่าจะมาเป็นเจชนาธิปสงกระสิน

เกิดจากการต่อสู้ที่ต้องใช้ความพยายามมุ่งมานะ
โชคชะตาของครอบครัวสงกระสิน
แต่อีกหนึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของชนะทิพย์นั่นคือ

หรือเรื่องความรักที่เพิ่งผ่านพ้นไป
แต่กำลังใจและความรักของแม่คือสิ่ง
ทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นในช่วงเวลาที่ผิดหวัง
แค่นี้พ่อเขาบอกว่าเจต้องผ่านได้ แล้วเราก็บอกว่า บางทีเราก็แกล้งถามนะ หนูหายเสียใจหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเราก็แกล้ง
เขาบอกว่าหนูก็ยังไอ้นี่อยู่ แล้วก็เลยบอกมันต้องใช้เวลาแม่

ลำบากอะไรเงี้ยบอกอุ้ยไม่เป็นไรแม่ไปอยู่แม่ไป

บอกเออแม่ชอบแม่ชอบให้หนูร้องเพลงให้แม่ฟัง
แม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็คุยกับเขาแบบก็พูดให้
กำลังใจตลอดบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้มันต้องใช้เว
ลา ก็จะคุยกันคุยกันทุกวันเขาต้องโทรมาคุยหรือต้องรับโทรรับด้วยนะถ้าไม่รับนะ
ทำไมแม่ถึงไม่รับหนูเนี่ยทำอะไรอยู่
แม่นอนแล้วเหรอทำไมนอนเร็วจัง
แม่ไม่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แม่ลูกคู่นี้มีหลายเรื่องที่น่ารักนะครับ

แต่นั่นเกิดจากความรักของแม่ลูกคู่นี้ที่มีให้กัน

แม่พรสวรรค์บอกว่าแม่ไม่ปิดกั้นว่าลูกจะรักใคร
เพราะถ้าลูกรักใครแล้วเราก็รักด้วยเช่นกัน
แต่บางทีเขาพูดอะไรแบบว่าไม่ได้คิดไง

บางทีเขาก็เหมือนกับอารมณ์เขาอะ

เขาโทรกลับมาขอโทษโทรมาอะไรเขาจะเป็นอย่างนี้เลย

บางทีเราเดือดไม่รับโทรศัพท์

เราก็ไม่รับเลือด ไม่รับ
ต้องโทรทั้งวันโทรไม่ได้ก็โทรหาพี่เขา
แม่ทำไมไม่รับโทรศัพท์อะไรอะไรอย่างเงี้ย

ทีแรกเนี่ยที่เขาคบกันลูกชายมาบอกก็เปิดทางนะ

ยังพูดกับลูกชายเลยเผื่อใจไว้บ้างนะลูก
แม่ไม่ว่าถ้าหนูอยากจะคบ
นี่คืออีกมุมน่ารักของครอบครัวสงกระสิน
เป็นความรักของแม่ที่ส่งมาให้ลูก

ก็ยังรักและยังห่วงไม่ต่างจากเดิม

และนี่คือพลังรักที่ยิ่งใหญ่บริสุทธิ์
ความรักที่ได้จากแม่นั่นเองแหละครับ
ต่อเขาไม่อยากอยู่แค่ตรงนี้เขาเคยพูดว่าเขาอยากไปยุโรปสักครั้งหนึ่งใจตลอดถ้าก่อนที่เขาแข่งเนี่ยอย่างวันนี้ถ้าเขามีแข่งน่ะเขาต้องวิดีโอคอลมาแล้วแม่คอยรับโทรศัพท์หนูเลยนะหนูโทรมาปุ๊บเนี่ยแม่ต้องรับเลยนะเพราะหนูต้องขอกำลังใจจากแม่ ธีรเดชคงเฉลิมวัฒน์ถ่ายภาพ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน นักกีฬาคน
ประสบความสำเร็จไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีเบื้องหลังและกำลังใจดีจากคนในครอบครัวค่ะ